ไหลบ่ามาจะได้มีทางระบายน้ำช่วงนี้ฝนตกชุกพี่ยังไงรบกวนด้วยนะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบก่อนออกไปทำงานกันแล้วนะคะ
ต้องเตือนพ่อแม่พี่น้องทั่วไทยค่ะว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะคะยังคงมีฝนตกชุกตกหนักหลายพื้นที่
แถบตอนบนของประเทศรวมถึงภาคใต้ก็ตกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
พื้นที่ไหนบ้างตรวจสอบกันหน่อยแล้วกันจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
ภาพถ่ายที่เป็นแผนที่อากาศนี้นะคะก็จะบ่งบอกว่าพื้นที่ที่ปกคลุมไปด้วยสีเขียว
หมายความว่าบริเวณนั้นมีเมฆซึ่งถ้าจะดูให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
เราจะไปดูจากแผนที่อากาศกันนะคะจะเห็นว่าจะมีปัจจัย
ร่องความกดอากาศต่ำนะคะก็คือมรสุมเนี่ย
ผ่านทางตอนบนของประเทศก็คือบริเวณภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน
บริเวณนี้แหละค่ะจะมีโอกาสเกิดฝนชุ่มฉ่ำมากหน่อย
แล้วก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องฝนตกสะสมอาจจะไม่ใช่ตกหนักโหมกระหน่ำมาทีเดียว
เป็นการตกประปรายเป็นการตกปล่อยสะสมทีละนิดทีละน้อยนะคะ
ก็อาจจะทำให้เกิดน้ำบ่าหรือน้ำท่วมฉับพลันดินคนถล่มได้
ขณะที่ภาคใต้เองค่ะจะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
เป็นลมประจำฤดูฝนนี่แหละค่ะยังคงพัดมาอย่างต่อเนื่อง
ทำให้วันนี้ภาคใต้ทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทย
โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างนับแต่พังงาลงไปเนี่ยมีโอกาสเกิดฝนหนักเลย
ช่วงเวลานี้ประมาณสักบ่ายสามโมงนะคะก็จะมีฝนเช้าเช้าแบบนี้
ยังคงโล่งโปร่งอยู่เช้าเช้ายังไม่ค่อยมีฝนมากนัก
แต่เมื่อผ่านเที่ยงมาแล้วค่ะ อากาศเนี่ยเริ่มสะสมความร้อน
แล้วก็มีความชื้นแล้วมีลมพัดมาเลยทำให้เกิดฝน
บ่ายสามเป็นต้นไปจะเริ่มมีฝนตกกระจายนะคะทั้งแถบตะวันตกของประเทศ
ภาคตะวันออกภาคอีสานรวมไปถึงภาคเหนือด้วย
เฝ้าระวังเรื่องของการเดินทางส่วนใครจะไปท่องเที่ยวทะเล
หรือว่าจะออกหาปลานะคะก็ระมัดระวังเรื่องคลื่นด้วย
ฝั่งอนามันคลื่นจะสูงหน่อยประมาณสักสองเมตรนะคะ
ส่วนภาพรวมสภาพอากาศวันนี้เป็นอย่างไรเตรียมพร้อมรับมือกันค่ะ
เก้ากันยายนภาคเหนือจะมีฝนมากหน่อยถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
โดยมากทางแถบตอนบนของประเทศนะคะส่วนที่ภาคอีสานเช่นกันค่ะ
ตกมากถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ตกกระจายทุกจังหวัดทั่วภาคอีสาน
ภาคกลางตกร้อยละหกสิบของพื้นที่มากหน่อยแถบจังหวัดนครสวรรค์
ชัยนาฏอุทัยธานีนะคะส่วนภาคตะวันออกนครนายกปราจีนบุรี
ชนบุรีระยองจันทบุรีและตราดคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
เช่นเดียวกันกับฝั่งอ่าวไทยฝนตกร้อยละหกสิบนับตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอนามันตกมากหน่อยนะคะร้อยละเจ็ดสิบนับตั้งแต่พังงาลงไป
เฝ้าระวังคลื่นสูงประมาณสองเมตรค่ะส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่วันนี้ก็ยังคงมีนัดกันประมาณช่วง
บ่ายค่ำและเย็นนะคะอย่างไรก็ตามดูแลรักษาสุขภาพส่วนท่านใดค่ะ
ที่มีบ้านอยู่ใกล้กับที่ลาดเชิงเขาหรือว่ามีดินมากมายเนี่ยนะคุณผู้ชม
ระวังด้วยละกันเรื่องของปัญหาฝนตกสะสมถ้าหากว่าขุดลอกคลอง
เปิดทางระบายน้ำให้มันไหลหรือขุดคลองเพื่อกักเก็บน้ำ
ก็เป็นเรื่องที่ดีด้วยนะคะเพราะว่านี่ก็เป็นช่วงโค้งสุดท้าย
ก่อนที่จะหมดฤดูฝนแล้วช่วงนี้ลากันไปก่อนนะคะ
ดิฉันไปคุมคนงานก่อนสวัสดีค่ะ